ก็ประกาศว่าศึกฟุตบอลสี่เศร้าในปลายเดือนกันยายนนี้
จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบแปด
โดยจะแข่งขันที่สนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้
ก็มีสี่ทีมเข้าร่วมนะครับก็ประกอบไปด้วยไทยอันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลก
มาเลเซียนะครับทาจิกิสถานแล้วก็ตีนิแดดแอนโตเบโก

ชุดอาเซียนกลางปี สองพันยี่สิบสอง แข่งขันวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กันยายนนี้ออกมาแล้วนะครับ
มีสี่ทีมเข้าแข่งขันก็มีอินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์แล้วก็ไทยนะครับ
ไปดูรายชื่อชุดใหญ่กันหน่อยครับก็ยังยึดชุดเดิมตลอดกาลเลยนะครับ
ขาดแค่คนที่ไม่สมบูรณ์ก็ทัดดาวนึกแจ้งชัชชุอรโมกศรีพักนะครับ
อัชราพรคงยศกลับมาติดทีมนะครับส่วนมือเซตนะครับ
เตอร์ก็ยังนำโดยพรพันธ์เกิดปราดตัวรับอิสระนะครับ
ก็เป็นนัทพรสนิทกลางเข้ามานะครับแล้วก็หัวเสา
ยังมีอัชราพรคงยศเข้ามาศศิภาพรคัตรีปิ่นสุวรรณนะครับ
วิภาวีสีทองบีหลังก็นำโดยพิมพิชยากกรำแล้วก็ธนชาสุขสดครับ